เก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับคุณผู้ชมยังอยู่กับเราสามคน
สดสดตรงนี้ตลอดข่าวเช้านี้ครับ ค่ะช่วงแรกนี้นะคะ
เราจะนำเสนอสถานที่ที่จะจัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์ภาคประชาชน
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
สาม จังหวัดต่อไปนี้ได้แก่สมุทรสาครมี สาม จุด สระแก้ว เก้า จุด และสระบุรีอีก สิบสอง จุด

ขอเชิญชาวจังหวัดสมุทรสาครร่วมถวายดอกไม้จันทร์
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้งสามจุด ได้แก่ วัดเจษฎาราม อำเภอเมือง
วัดนางสาวอำเภอกระทุ่มแบนและวัดหลักสี่
ราชสโมสรอำเภอบ้านแพ้ว โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา
จังหวัดสะแก้ว จำนวน เก้า จุด ได้แก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัด
วัดคลองหาด วัดวังน้ำเย็น ที่ว่าการอำเภอตาพระยา
วัดถ้ำเขาชะกัน ที่ว่าการอำเภอโคกสูง
และวัดวังสมบูรณ์ โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา
จังหวัดสระบุรีจำนวน สิบสอง จุดได้แก่
วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร วัดพระพุทธฉาย
สนามกีฬาเทศบาลตำบลหนองแค วัดมะขามเรียง
สนามกีฬาเทศบาลเมืองทับกวาง
ที่ว่าการอำเภอดอนพุธ วัดหนองหมูใต้
วัดคลองบุญที่ว่าการอำเภอหนองแซง